กับอาย เหมือนใจ

แม่นางสิริพรพร้อมด้วยกัลยานมิตรสายบุญ
ฮายอภพรยิ่งยงยอดบัวงาม

เดินทางไปทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่นาง

เพื่อเอาเลิกเอาชัยกับการปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่ากรรมเก่า
เออซึ่งการทำบุญในครั้งนี้ค่ะพี่นางสิริพรนี่นะ
เพื่อนมาร่วมทำพิธีการหล่อพระอุปคุฎ
ฟังดีแล้วจดด้วยแจ๊กกะลีนมาพอ

สิบสอง นิ้ว สามสอง ไทยรัฐทีวี
นำไปประดิษฐานไว้ณวัดป่าสว่างธรรมที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ

คือวัดที่พี่นางสิริพรสร้างตั้งแต่ต้นแรกนั่นเองคุณผู้ชม
โดยพระอุปคุฎองค์นี้ค่ะเชื่อว่าท่านจะช่วยประธานพรในเรื่องของงาน
เรื่องของโชคลาภให้ชีวิตที่กำลังติดขัดปัญหาต่างคลี่คลาย
พอพูดมาถึงโชคลาภแบบนี้คุณจะถามดิฉันใช่ไหม
ว่าในงานมีตัวเลขมงคลอะไรมาฝากหรือเปล่า
ถ้าดิฉันพูดไปตอนนี้คือคุณต้องตั้งใจฟังนะ
เพราะว่าที่ฉันพูดไปแล้วตอนต้นเอาย้ำอีกทีแล้วกัน
พี่นางทำบุญคล้ายวันเกิดวัยห้าสิบแปด
ปี ถูกต้องแล้วก็สร้างพระอุปคุตหน้าตัก สามสิบสอง ห้าสิบแปด
นิ้ว สามสิบสอง เออ จำได้ สามสอง ไทยรัฐทีวี
เลขแล้วพอยังพอใจ ยังยังยังมีมีไหม
ไม่มีแล้วเอาเป็นว่าขอ happy birthday พี่นางสิริพรด้วยอีกครั้งนะคะ
สุขภาพแข็งแรงสมกับฉายาที่แฟนเพลงตั้งให้นะคะ สวยรวยโสด ว้าว

แฮปปี้เบอร์เดย์แฮปปี้เบอร์เดย์
ตอนแรกเพื่อนจะช่วยอยู่แต่เข้าไม่ถูกเลยจริง